อ่านตัวเราสุพัสราพนาสิน
จากแดนดินถิ่นสาวงามนามอีสาน
เข้ามาเป็นผู้ประกาศอยู่แสนนาน
สุขสำราญอ่านข่าวให้คุณฟัง
เตรงเตรงเตรงเตรง
เตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรง

คุณหมอลำแดนอีสานเข้ามาอยู่กับลิเก

คือเมื่อกี้คือคือคือไม่รู้จะจะพูดอะไรมา

ก็เลยเกริ่นเป็นลิเกออกมาแนะนำตัวคุณสุภาษารา

ทำไมคุณ น่าจะมีคนที่ทำได้ดีกว่านี้
เราทั้งร้องทั้งรำเนี่ยไม่ไหวนะ

คณะนี้สรวมสินลูกบ้านแผน
เป็นคณะลิเกสาวประเภทสอง
ที่เห็นไปแว๊บเมื่อสักครู่ก่อนพักเบรก
สวยแล้วก็รำสวยนะครับ

โอ้โหลีลาของคณะลิเกคณะนี้
ทั้งสวยทั้งสนุกสุดยอดจริงครับไปดูกันฮะ
คือลืมภาพแรกที่เห็นมาช่วงช่วงเข้าเบรกไปก่อนเลยนะ

ลืมภาพคุณสุพัสราพนาสินใช่ไหม

ท่วงท่าการร่ายรำที่อ่อนช้อยของคณะลิเกสรวมศิลป
ลูกบ้านแพมหรือคณะลิเกรวมดาวสาวประเภทสอง
เขาเรียกว่าสร้างความประทับใจ
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลราชสถิต
อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างมากนะคุณ

ภายในงานทำบุญครบ หนึ่งร้อย วันของคุณย่าสงัดคำพาอายุ เจ็ดสิบหก ปี
ทางคณะเจ้าภาพได้จ้างลิเกคณะนี้มาทำการแสดง
โดยหัวหน้าคณะลิเกรวมดาวสาวประเภทสองบอกว่า
เปิดการแสดงลิเกมานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว
โดยผู้แสดงทั้งหมดเป็นผู้ชาย

ที่ผ่านมาได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี
จากคุณผู้ชมนะครับ
ฟังเสียงหัวหน้าคณะนะฮะ
คือแรงบันดาลใจคือว่าเราแสดงลิเกได้ทุกอย่าง
แล้วก็ละโขนละครอะไรอย่างนี้เราก็แสดงได้ทีนี้
พอ มาอยู่วัดหนึ่งเราก็รวมตัวกันไปแสดงลิเก
สาวประเภทสองคือลิเกชายล้วน
ก็คือพอแสดงแล้วก็มีคน ชมชอบเออเล่นสนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ต้องยึดเป็นศิลปะเอาไว้ด้วย
แล้วก็พอไปแสดงแล้วก็คนก็ชอบ
ก็ได้เป็นลิเกสาวประเภทสอง
ชื่อคณะสอสำรวมศิลป์ลูกบ้านเพนเป็นลิเกสาวประเภทสอง
ที่ใช้ผู้ชายทำการแสดงล้วนเลย
และอีกอย่างหนึ่งเรารับการแสดงทั่วประเทศ
ไม่ว่าใกล้ไกล

ริง นะครับ คุณดูสิ สวย จริงๆดูชุดดูชุดโอ้โห
แล้วดูใบหน้าเขาดูลีลาเขา
ใครจะคิดนะว่าเป็นผู้ชายล้วนคณะนี้นะครับ

เขาบอกแล้วว่าเขารับงานทั่วประเทศนะ
แล้วก็ลีลาของสาวประเภทสองส่วนใหญ่มี

สรวมสินลูกบ้านแผน

นั่นเองนี่คนข้างล่างเด็กก็สนุกกันใหญ่เลยนะ
เขาก็ตั้งใจแสดงกันอย่างเต็มที่
ใช่นะครับเดี๋ยวนี้หาชมได้ยากแล้วนะลิเกตามพื้นที่ต่างเนี่ยนะครับ
ส่วนเมื่อกี้คุณผู้ชมถามเอ๊ะแต่งเองหรือเปล่าคะสุภัสราพนาสินจากแดนดินกินอีสาน
นี่คนนี้แต่งค่ะ แต่งแว๊บเมื่อกี้นี้เอง
เขาเป็นเจ้าบทเจ้ากรอนเขาแต่งได้ทุกอย่างโครงสี่สุภาพ
สักหน่อยไหมคะ อ๋อ อะไรฮะจะตอนนี้เลยนะ